หลังจากที่ท่านพลเอกประวิทย์ก็มีการทานอาหารกับสื่อสายทหาร
มีการพูดเปิดใจว่าผมพร้อมจะลาออกถ้าประชาชนไม่ต้องการ
ผมพร้อมที่จะออกจากตำแหน่งนี้ถ้าประชาชนไม่ต้องการ

กองเชียร์ท่านประวิทย์คุณผู้ชมไปมอบดอกไม้ให้กำลังใจ
ขณะที่ผลโหวตในโพลหลายเพจหลายเพจข่าวเพจดังก็ตั้งขึ้นมา
ทิศทางเดียวกันบอกว่าอยากให้ท่านพักผ่อนได้แล้ว

ทีนี้ทันทีที่เมื่อวานอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
ทันทีที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมออกไปเปิดใจพร้อม
บอกว่าจะลาออกจากตำแหน่งหากประชาชนไม่ต้องการ
ก็มีปฏิกิริยาตามมาทันทีโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย
ดามเพจสำนักข่าวต่างรวมไปทั้งเพจดังที่น่าเชื่อถือ
เป็นโพลให้ชาวโซเชียลร่วมกันโหวต
อยากให้พลเอกประวิทย์อยู่ต่อหรืออยากให้พักผ่อน

มีคนไปโหวตกันตามเพจต่างจำนวนมาก
ส่วนใหญ่นะเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยากให้ท่านพักผ่อนได้แล้ว
นี่แหละเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะอยู่ถึงตรุษจีนนี่ไหม ว่ากันไป
คุณผู้ชมคะขณะที่นางทิชานานคร
อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ให้ประชาชนร่วมลงชื่อเรียกร้องให้พลเอกประวิทธิ
ลาออกจากตำแหน่งตามที่ได้มีการกล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
เพื่อให้สถานการณ์ที่อึมครึมตอนนี้เนี่ย

ซึ่งจนถึงเวลาสิบห้านาฬิกา
ปรากฏว่ามีประชาชนร่วมลงชื่อกว่า สองหมื่นหกพัน คนแล้วนะ

ขณะที่หน้ากระทรวงกลาโหมวันนี้คุณผู้ชมนี่

มีชาวบ้านครองลาดพร้าวนี่แหละครับ
กลุ่มชาวบ้านตลิ่งชันกลุ่มพ่อค้า

สักประมาณสี่สิบคนเดินทางไปมอบดอกไม้
เขียนป้ายข้อความให้กำลังใจพลเอกประวิทธิ
โดยมีพลเอกรุ่งโรธจำรัฐโรมรัน
ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นตัวแทนของพลเอกประวิทย์มาต้อนรับแล้วก็รับดอกไม้ไป
ชาวบ้านที่มาพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า

เพราะที่ผ่านมาทำประโยชน์ให้มากมาย
ส่วนเรื่องนาฬิกาหรูมองว่าเป็นเรื่องการเมือง
ที่ต้องมีการโจมตีพลเอกประวิทธิ
ทางกลุ่มก็ยินดีคอยให้กำลังใจอยู่เบื้องหลัง
ยืนยันบอกว่าไม่ได้นัดแนะหรือจัดตั้งกลุ่มมาให้กำลังใจ
เพราะหากมีการนัดแนะเชื่อว่าจะมากันมากกว่านี้